คุณผู้ชมฮะนอกจากขนมแล้ว
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูท้องฟ้าที่สวยงาม

จนไม่รู้จะบรรยายยังไงให้คุณผู้ชมดูกันเองดีกว่านะฮะ
เป็นภาพของภูเก็ตที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แชร์กันว่าท้องฟ้าเนี่ยคุณดูสิ
อันนี้เป็นใครฮะเห็นแต่ด้านหลัง ดิฉันเห็นด้านหลัง
ดิฉันเดาได้ พี่ก้อยพี่ตูนเพราะว่าดิฉันดูไอจีเขา โอ้คุณเก่งขนาดนั้นเลยอ๋อแหม นี่คือคุณก้อยกับคุณตูน นะฮะได้ ค่ะ
ผ่านอินสตราแกรมนะครับ แล้วก็เห็นสวีทหวานกันแบบนี้
กับพี่ตูนเพราะว่าทั้งสองคนไปรอยเรืออยู่กลางทะเล

วิวธรรมชาติวิวทะเลที่มันแบบโอ้โหมหัศจรรย์จริงคุณดูสิ
แล้วก็ระบุข้อความว่าภูเก็ตวันนี้ฟ้าสวยมาก

บลูสกรีนก็คือฉากเขียวแล้วก็มาซ้อนภาพเอานะฮะ
จนภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนก็ไปแซว
แม้นี่เป็นภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่า
ทั้งคู่จะแต่งงานกันแล้วนะ นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีชาวเน็ตแชร์ภาพปรากฏการณ์ท้องฟ้าสีชมพูในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอีกเยอะเลยคุณ
จากภูเก็ตแล้วภาคใต้ของประเทศไทยเขาบอกมองเห็นฟ้าสีชมพูแบบนี้
เขาบอกโอ้โหแชร์กันล้นโซเชียลเลยภาพเหล่านี้นะครับ
ส่วนใหญ่คะแนนความสวยงามเขาบอกให้เต็มร้อยเลย
แต่ความสวยงามที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติทำให้ชาวเน็ตถามเหมือนกัน
ข้องใจเหมือนกันมันเกิดจากอะไรแล้วมันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
บางคนถึงขนาดคิดไปว่าซึนามิจะมาต้องช่วยกันระวังหน่อยนะครับ
โบราณว่าฟ้าแดงจะมีพายุเข้าอย่างรุนแรงโปรดระมัดระวัง
บางคนบอกว่าจะมีพายุเข้าฝนจะตกหนักมั้งครับ
คนเท่าคนแก่เขาชอบพูดแบบนี้ฟ้าแดงมาแล้วฝนจะหนักเหลานั่น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหลักของทางดาราศาสตร์ หลักทางวิทยาศาสตร์นี่เขาว่าไว้ยังไง เออครับ อ่าเราก็เอาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะซึ่งสถาบัน
วิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็โพสต์ไขข้อข้องใจ
ถึงปรากฏการณ์ฟ้าชมพูฟ้าแดงฟ้าส้มดังกล่าวเนี่ยบอกว่าการที่ท้องฟ้ายามเช้าหรือยามเย็นเป็นสีแดงเกิดจากการ
กระเจิงของแสงนี่เป็นศัพท์ทางวิชาการนะ

เนื่องจากแสงอาทิตย์เดินทางเฉียดผิวโลกมากขึ้น

ดังนั้นแสงสีอื่นถูกกระเจิงไปหมด
จึงเห็นแสงสีแดงที่มีปริมาณมากกว่า
แล้วก็อาจจะทำให้เห็นเป็นสีส้มแดง

บอกว่าแสงสนทยาแดงกล่ำในตอนเช้าในตอนเย็น
นั้นจะหมายถึงพายุฝนฟ้าขนองที่กำลังจะมา
ก็ใช้ได้กับเฉพาะประเทศแถบเขตอบอุ่นเพียงเท่านั้น
เนื่องจากลมจะมีทิศทางในการพัดจากทิศตะวันตก

แต่ประเทศไทยเป็นเขตร้อน
ไม่ได้มีทิศทางลมที่แน่ชัดตายตัว
ดังนั้นการคาดการณ์ตามแบบโบราณ
ก็อาจจะมีทั้งคาดเคลื่อนอยู่บ้าง

อันนี้ทางศัพท์ทางวิชาการนะ
ก็คือเรื่องของการกระเจิงของแสง
ไม่กระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงนะ
เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะฮะแต่ว่าสวยจริง